ตบตีแล้วก็ พยายามกันแกล้ง สิบหกมิถุนายน
พันห้าร้อยหกสิบสาม พบศพชายวัย ห้าสิบแปด ปีภายในบ้านซอยชุมชนท่าทรายสามแขวงทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
สภาพศพถูกมีดฟันกลางหน้าผากอวัยวะเพศถูกตัดมีผ้าพันแผลที่ขาขวาและแขนขวานอนจมกองเลือด
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นพลอยลูกสาวของเขาได้หลบหนีไปหลังก่อเหตุ
เพื่อนบ้านให้การว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกลับมาจากโรงพยาบาล
หลังไปล้างแผลที่รถล้ม
เมื่อมาถึงก็นั่งเล่นที่หน้าบ้าน
พอลูกสาวกลับมาทั้งคู่จึงชวนเข้าไปในบ้าน

ลูกสาวเดินออกมาพร้อมกับเนื้อตัวที่เปื้อนคราบเลือด

เพื่อนบ้านจึงเรียกตำรวจเข้ามาตรวจสอบ

กระจายกำลังแกะรอยคนร้ายตามเส้นทางหลบหนี
ไม่นานพลอยถูกจับกลุ่มตัว
ได้ปากซอยชินเขตหนึ่งทับสามสิบเอ็ด

ตำรวจนำตัวมาสอบสวน

นำไปทิ้งที่ถังขยะหน้าร้านสะดวกซื้อ
รปิดบันทึกได้อย่างชัดเจน ระหว่างสอบปากคำเธอให้การวกวน

เจ้าหน้าที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด

สารพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตสามีของพลอยในข้อหากระทำชำเราผู้สืบสันดาน
ตั้งแต่เกิดเรื่องทำให้พลอยไม่ไว้ใจใครโดยเฉพาะผู้ชาย
เมื่อเด็กถูกแยกไปอยู่สถานเลี้ยงเด็กเธอจึงคิดว่าถูกพลากลูกไป
โดยพ่อและแม่ลักพาตัวลูกสาวไปกระทำชำราว กลั่นแกล้งและค้าประเวณี
ทำให้เธอพยายามต่อสู้เพื่อลูกทุกวิถีทาง
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจไม่พบหลักฐานว่าผู้เสียชีวิตก่อเหตุตามที่ถูกกล่าวอ้าง
ทำร้ายค่ะทั้งตบตีแล้วก็แล้วก็พยายามกันแกล้งทุกวิถีทาง
พลอยถูกนำตัวไปตรวจร่างกายและไม่พบสารเสพติด
แต่เธอไม่สามารถให้การที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีได้
เมื่อหายแล้วจึงนำตัวกลับมาดำเนินคดีตามกฎหมาย